ส่วนที่เชียงรายนะครับอันนี้ก็อายุเจ็ดสิบอืม
อันนี้ก็อายุเยอะเหมือนกันค่ะเสียชีวิตเหมือนกัน
แต่ว่าเสียชีวิตคาวงไฮโลไปแอบเล่นไฮโลกัน
ตั้งวงเล่นไฮโลแล้วตำรวจเข้ามาจับฮะค่ะ
ช็อกครับตกใจทำอะไรไม่ถูกฮะช็อกหมดสติ
ตรงกลางวงไฮโลเลยโอ้ยโอ้โหเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายทากันทวีอายุเจ็ดสิบปีนะฮะ
เป็นชาวบ้านร่องเผียวหมู่ยี่สิบสี่ตำบลห้วยศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ชักเกร็งแล้วก็ช็อกหมดสติเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุที่เป็นวงไฮโล
หลังจากตำรวจชุดสืบสวนของสพเมืองเชียงราย
เขาไปซุ่มจับกลุ่มนักพนันนะฮะที่รู้มาว่าจะเปิดวงเล่นพนันกันนะครับ
ในพื้นที่บ้านสรรต้นเป่าหมู่สิบสี่ตำบลห้วยศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์ในการบุกจับวงไฮโลในครั้งนี้เนี่ยจับนักพนันไว้ได้หกคนนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาจากการสอบสวน
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจสายสืบแล้วก็ชุดสืบสวน
ทราบว่ามีการลักลอบเล่นพนันอยู่ที่ป่าละเมาะแห่งหนึ่งข้างหมู่บ้านสรรต้นเป่า
ก็เลยไปดักซุ่มดูพบว่ามีนักพนันสิบกว่าคนกำลังเล่นพนันกันอยู่เลยนะฮะ
ก็ใช้พวกป่าละเมาะต้นไม้ใบย่าเป็นกำบังนั่งล้อมวงเล่นไฮโลกันอย่างเมามัน
เจ้าหน้าที่กะว่าพอรอแบบกำลังเล่นกันเต็มที่แล้ว
หลักฐานชัดเจนแน่ก็บุกเข้าไปแสดงตัวจับกลุ่ม
บรรดานักพนันทั้งหลายก็ตกใจแตกตื่นวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
ตามปกติของนักพนันแต่ก็สามารถตามจับกลุ่มเอาไว้ได้หกคน
แต่มีอยู่คนหนึ่งก็คือนายทาผู้เสียชีวิตวัยเจ็ดสิบปีอะ
นั่งอยู่ที่เดิมฮะไม่หนีไปไหนค่ะพอเจ้าหน้าที่ไปดู
ทำไมนั่งนิ่งอยู่กับที่ปรากฏว่าชักเกร็งล้มลง
แล้วก็หมดสติไปเลยฮะ แล้วก็เสียชีวิตลงด้วยเวลาอันรวดเร็วนะครับ
ประสานรถพยาบาลให้มาช่วยนะครับแต่ก็ไม่ทันการนะครับ
เรื่องต้นคาดว่าคงเกิดอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ญาติญาติที่เขามาที่ที่เกิดเหตุหลังจากทราบข่าวก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ค่ะก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนากันต่อไป